ไปเริ่มดูเรื่องของสแตมกันก่อนคุณผู้ชมอีกประมาณเดือนกว่านะฮะ
เราก็จะเข้าสู่ศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
ปรายศนีย์ไทยมีการเปิดตัวสแตมนักสัตว์บ้านกุลหมู เป็นภาพฝีพระหัตถ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เปิดให้จองล่วงหน้าไปจนถึงวันที่สองธันวาคมปีนี้ครับ
แตมบ้านกวนหมูเป็นสแตมนักสัตว์รับศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ที่บริษัทปรายศนีย์ไทยเปิดตัวเป็นตราปรายศนียากรชุดนักสัตว์ประจำปีกุล
โดยเป็นภาพหมูสีชมพูผูกโบสีฟ้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ
เกาะอยู่บนเล้าติดป้ายบ้านกุลหมูเป็นภาพฝีพระหัตถ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ที่ออกมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ห้านับจากปีมาแมหรือปีแพ้
หรือว่าปีสุนัขนะครับสแตมชุดดังกล่าวนั้นจะเริ่ม
จำหน่ายในวันขึ้นปีใหม่คือหนึ่งมกราคม
ห้าร้อยหกสิบสอง ชนิดราคาดวงละสามบาทเต็มแผ่น
ก็สิบดวงพร้อมซองวันแรกนั้นจำหน่ายสิบเอ็ดบาทนะครับ
นักสะสมสแตมหรือใครสนใจก็สามารถสั่งจองล่วงหน้า
ได้นะครับที่ทำการปรายศนีย์ทุกสาขาทั่วประเทศครับตั้งแต่
วันนี้ไปจนถึงสองธันวาคมปีนี้พร้อมจัดส่งสินค้า
ให้ถึงบ้านของคุณผู้ชมเลยนะครับนี่ก็เป็นภาพวาดฝี
พระหัตถ์ของสมเด็จพระเทพนะฮะ ครับ ค่ะ